เกมต่อชีวิตเข้าใจทุกครอบครัวที่ต้องการต่อลมหายใจ
เกมต่อชีวิตให้โอกาสทุกครอบครัวได้มาแก้วิกฤตกับการตอบคำถามที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบ

สี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่จะเป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ

และครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับ
เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความเสียสละที่มีให้กัน
เพราะสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวล้มป่วยลงแบบไม่มีใครคาดฝัน

ครอบครัวของเขายังไม่ได้ออกจากฝันร้ายนั่นเลย
เราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
แม่

ไหว แม่จ๋าหนูปวดหัว แม่ หนูปวดหัว
ทีนี้มันมาเริ่มวิกฤตหนักเมื่อตอนกลางปี หกสิบ นะคะ
น้องล้มเกิดอาการป่วย

อยากให้บุญกุศลที่เขาบวชเรียนกัน
ช่วยน้าตาเขาให้หายเป็นปกติ

ที่บ้านมีอยู่ด้วยกันแปดชีวิต
แต่ก่อนนี้มีด้วยกันห้าคนที่ว่าทำงาน

หมายก็จะไปรับจ้างขายผักมั่ง
ไปรับจ้างไดย่าหักข้าวโพดตัดอ้อย

พ่อก็จะไปรับจ้างเขาแบกปุ๋ย
แม่กับน้องนี่ก็จะไปรับจ้างหาข้าวโพดตัดอ้อยดาย่า

ก็รายได้รวมกันก็เดือนหนึ่งก็
ถือว่าพอมีพอกิน
ตอนนี้ฉันไปทำงานไม่ไหว

เป็นโรคความดันสูง
แล้วก็เส้นเลือดตีบในสมอง
พอหลังจากนั้นครอบครัวเราก็เหลือคนที่ทำงานได้กันสี่คน
ก็ยังพอมีพอกินจ้ะถึงแม่จะทำงานไม่ไหว
ทีนี้มันมาเริ่มวิกฤตหนักเมื่อตอนกลางปี หกสิบ นะคะ
หมอบอกว่าปฏิหารเท่านั้นน้องถึงจะรอด
พ่อเขาก็เลยยกมือสาธุ บน กับหลวงพ่อพุทธมงคล
ว่าถ้าลูกผมหายผมจะบวชแก้บนให้ลูกผม
จนผ่านไปเข้าวันที่เจ็ดน้องลืมตาตื่นขึ้นมา เขา
พอเขาฟื้นกลับมาเขาก็จำใครไม่ได้
แล้วก็เดินไม่ได้ หูก็ไม่ได้ยิน

อยากให้เขากลับมาเหมือนเดิม
ขาดน้องไปมันก็เหมือนขาดคนที่เคยช่วยเคยหาเงิน
แล้วน้องก็เป็นคนที่หาเงินเก่งมากทำงานเก่ง
เล็กน้อยยี่สิบสามสิบจ้างแค่นั้นเขาก็ทำ
ยามเขาไปรับจ้างหรือไปได้เงินมาทำงานได้เงินมาอย่างนี้
เขาก็จะเก็บให้แม่
ส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาไปฝาก
ถ้าพี่สาวเขาไม่มีใช้พี่กินเขาก็จะแอบมาให้นะ

ตอนที่เขาป่วยอยู่เขายังมีเงิน
เหลืออยู่ในธนาคารห้าพัน
แต่ตอนนี้ไม่มีเลยสักบาท
หลังจากตรงนั้นมาใหม่ก็เริ่มไปกู้เงิน
ไปกู้เงินหมู่บ้านมั่ง

จนทุกวันนี้ ใหม่มีหนี้เกือบเจ็ดหมื่น
ทุกอย่างมันแย่ลงแย่ลง
บ้านเราก็ไม่มีเงินจะซื้อกับข้าว
แม้แต่ข้าวจะกินก็แทบจะไม่มี
น้องริวลูกชายคนโตของไหม
เขารู้เขาก็เดินถือออมสินมาให้ไหม
เดี๋ยวแม่ไปทำงานเอาตังค์มาเอง

ผมก็เอากระปุกออมสินไปให้แม่
แม่ไม่เอาก็เลยทำแกล้งหล่น

ผมไม่รู้สึกลำบากหรอกครับ

สงสารลูก

ไม่มีแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี
กลัวว่ามือตีนก็มีทำไมไม่ไปทำงาน
ไปรับจ้างเขาก็ทำไม่ไหว

เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
แต่ลูกสาวบอกว่าแม่
หนูเคยผ่านความตายมาแล้วหนูยังรอดมาได้เลย

คิดฝันเอาไว้ว่า ถ้าได้เงินสักก้อน
จะพาลูกไปรักษาที่ดี
ให้เขาหายเหมือน ที่เขาเป็นเมื่อก่อนเนี่ย

บอกว่าแม่ครับ ถ้าหนูไปบวชอะ

เผื่อบุญกุศลที่เขาบวช
ก็ส่งให้น้องตาดีขึ้น
อยากให้บุญกุศลที่เขาบวชเรียนกัน
ช่วยน้าตาเขาให้หายเป็นปกติ
ไหมเชื่อค่ะว่าบุญที่เด็กๆที่จิตใจบริสุทธิ์ที่ทำ
หมายคิดว่ามันจะทำให้น้องใหม่ดีขึ้น
หมายคิดว่าความรักของคนในครอบครัวทุกคน
จะทำให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมในสักวัน
นี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ
จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่างกายเป็นปกติเหมือนกับเราเราท่าน
แต่อยู่มาวันดีคืนดี กลายเป็นคนป่วย
และทุกคนในบ้านก็มีแต่คราบน้ำตากันเต็มไปหมดนะครับ

นั่นก็คือน้ำใจที่เอื้อเฟื้อดูแลซึ่งกันและกัน
ไม่ทิ้งกันในยามที่ทุกข์ยาก
ครอบครัวของคุณไหมจากจังหวัดอุทัยธานี
อยู่ที่เวทีเกมต่อชีวิตแล้วครับ

ตัวเล็กตอนดูเรื่องราวชีวิต
เห็นคุณยายร้องไห้เช็ดน้ำตาให้คุณยาย

คนที่จะร้องไห้แล้วก็น้ำตามันไหลง่าย
ผมว่ามันเกิดขึ้นง่ายมากเลยนะครับ

แล้วบางทีมันหาทางออกไม่ได้
มันก็มีแต่น้ำตาเท่านั้นที่ช่วยปลอบประคองพวกเราเนอะ

จริงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งชีวิตนะครับ
ที่ต้องอยู่บนเวทีชีวิตของเราเลย
ก็คือหัวหน้าครอบครัวนั่นก็คือคุณพ่อ
แต่ตอนนี้นะครับท่านได้พึ่งทางธรรมไปแล้ว

เพื่อที่จะบนไว้ด้วยว่าให้ลูกสาวนี้ได้หาย
อนุโมทนาสาธุนะครับหลวงพ่อ
ก็เมื่อก่อนนี้ที่มีคุณพ่ออยู่ด้วยเนี่ย
ก็ยังเป็นกำลังหลักกันทั้งหมดในบ้าน
ตอนนั้นทำงานกันทั้งหมดกี่คนครับในบ้าน

คือครอบครัวอยู่กันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้น พออยู่พอกินไหม? ตอนนั้นก็
พออยู่พอกินไม่มีหนี้มีสินค่ะ
แล้วปัญหามันเริ่มเกิดมาจากอะไรครับ
ค่ะมันเริ่มมาจากตอนที่แม่ล้มป่วยก่อน
ก็ต้องคอยพาแม่หาหมอมั่งอะไรมั่ง

เริ่มเป็นค่าใช้จ่ายขึ้นมาในครอบครัว

แล้วต่อจากนั้นล่ะคะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ไหม
ก็พออยู่มาไม่นานจ้ะ
น้องตาก็เขาบ่นพี่ไหมหนูปวดหัว
ปวดหัวจังเลยปวดหัวไม่ไหวแล้ว

จ้ะเขาบอกว่า ให้เซ็นยินยอมเจาะไขสันหลังน้อง เจาะไขสันหลังเพื่ออะไรอะครับ
เพื่อตรวจดูว่าสาเหตุน้องเป็นอะไร
พอเจาะไปแล้วเขาก็เรียกเรียกหนูเข้าไปคุย

เพราะตอนนี้น้องติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองขั้นรุนแรง

พอรู้ว่าน้องเป็นแม่ก็ไปอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ให้เขารักษาอะไรน้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ

โทรลงไปเตรียมเอกสารมารับศพน้อง

หลังโรงพยาบาลก็มีหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์

หลวงพ่อครับถ้าลูกผมหายผมจะบวช

แล้วหลังจากวันนั้นมากี่วันครับ

หลังจากวันที่พ่อยกมือสาธุก็เจ็ดวันพอดีจ้ะ

แต่ว่ามันก็เป็นข่าวดีในข่าวร้าย

ที่น้องตาถึงได้ ค่อยดีขึ้น
กว่าที่น้องจะจำเราได้ก็เดือนกว่าจ้ะ

แต่ก็ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าที่ออกมาเราต้อง

ตาที่เคยช่วยงานด้วยตอนนี้ก็

ตอนนี้ก็คืออยู่เฉยแล้วใช่ไหม ก็เหมือนเด็กคนนึงเลย อยู่เฉย
ลูกคนที่สี่จ้ะ ถ้าเทียบกันจริงแล้วเนี่ยน้องตาตอนนี้
เขาเหมือนเหมือนเด็กอายุสักเท่าไหร่ครับ ประมาณรุ่นเดียวกับน้องริวอะจ้ะ คุณตา ตอนนี้
หนูเป็นยังไงบ้างครับยังปวดหัว
ปวดอะไรไหม ยังปวดอยู่ค่ะ ปวดหัว ปวดโพรงจมูก
แล้วก็มีปวดหูข้างที่ไม่ได้ยิน

ตอนนี้หวังให้ตัวเองหาย

จะได้ช่วยที่บ้าน

มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมครับ

ที่ดูแลหนูมาตลอด
อยากขอบคุณที่ไม่ทิ้งไปไหน
เอามา

แท้แต่เหมือนลูกชาย

ภาระไม่แพ้คุณไหม
เลย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน

ช่วงนี้จะมีงานฉีดยาเขาก็จ้างขับรถมั่ง
ปลูกมันปลูกอ้อยทำทุกอย่างที่ได้เงินกลับมา
แล้วรายได้ที่ได้มาพอใช้ไหมครับกับในครอบครัว

ค่าใช้จ่ายมันสูง รายได้น้อย
ถ้าวันไหนไม่มีใครจ้างก็ไม่มีรายได้อีกเหมือนกัน
ถูกไหมครับ น้องริวลูก ถูกค่ะ
พี่เอเห็นในเรื่องราวชีวิต
วันนั้นหนูเกิดอะไรขึ้นนะลูกที่หนูมาเห็นแม่เหรอลูก

เห็นแม่เขาเป็นยังไงเห็นแม่ร้องไห้หรือว่าไงลูก
เห็นแม่เขาจกกระเป๋าหาตังค์อยู่

เห็นแม่หาเงินอยู่แล้วก็เงินแม่ก็ไม่ค่อยมี

หนูไปแกล้งทำกระปุกออมสินหล่นครับ
เพื่อที่จะได้เอาเงินนี้ให้แม่เราไปใช้

แล้วทุกวันนี้ริวช่วยอะไรแม่บ้างอะลูก
ที่หุงข้าวไว้ครับ

ครับ

ค่ะทำได้หมดทุกอย่าง

โถพ่อคุณน้ำใจประเสริฐแท้

นอกจากจิตใจน้องจะดีแล้วเนี่ย
น้องยังบอกเลยยังถามเลยบอกว่า

ผมคิดว่าจะไปบวชเรียนด้วยครับ

ทำไมถึงคิดว่าอยากจะบวชเรียนแล้วลูก

จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ส่งเรียนครับ

จะได้ไม่ต้อง ไป เหนื่อยอีกครับ
มานี่สิลูก โอ้โห

สองคนพี่น้องก็เลยจุงมือกัน

เขายังบอกว่าชวนน้องไตเติล
สองคนไตเติลกับหนูชื่อเมษานี่เป็นฝาแฝดกันนะครับ

คือสองคนนี้ก็กะว่าจะบวชกันภาคฤดูร้อน

ผมเนี่ยครับชวนน้องต้น

น้องต้นไปบวชกันเถอะจะได้เอาบุญมาให้พี่ตั๊กหาย
ผมว่าเขาเป็นเด็กที่ดีและคิดดี

มานี่มาให้กล้องเห็นตรงนี้นี่นี่นี่

พี่พี่ริวนั่นเขาช่วยทอดไข่หุงข้าวใช่ไหม

หนูก็เคยหุงข้าวมั่ง
เวลาพี่เร็วออกไปออกกำลังกายครับ

ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ
มาถึงสาวสวยของเราบ้างลูกไป
สาวสวยแล้วลูกเมษาหนูทำอะไรได้บ้างลูก
ถู หนูกวาดบ้านถูพื้นและล้างจานได้ค่ะ
กวาดบ้านถูพื้นล้างจานก็ได้ด้วยนะครับ

น่ารักจริงนะโถเป็นแล้วค่ะแม่สอน

แต่ว่าลูกที่บ้านไม่ค่อยได้ไปเล่น
เพราะว่าถึงเวลาก็ต้องช่วยพ่อแม่ตลอด
ใช่เพราะเห็นแบกเนี่ยโยนไม้กันตัวเป็นเกลียวเลยอะ

พี่ไหมครับเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวของเรา
ประสบกับวิกฤตและมีทุกข์มากที่สุดคือเรื่องอะไรครับ
คือเรื่องที่น้องล้มป่วยนี่แหละจ้ะ
พอน้องล้มป่วยมามันเหมือนมันขาดกำลังสำคัญของเราไป
มันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมด
อยากให้น้องหาย ถึงกลับมาทำงานไม่ได้ก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้
นั่นคือจุดมุ่งหมายของครอบครัวเรา
หมายถึงว่าถ้าวันนี้ได้เงินทุนไปต่อลมหายใจสักก้อนหนึ่งนี่
ก้อนแรกเลยสิ่งแรกเลยนั่นก็คือจะนำไปรักษาตัวของน้องตา
และรวมทั้งคุณแม่ด้วยก็ต้องดูแลถูกไหมครับ

คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวของชีวิตในครอบครัวของพี่ไหมนะครับ
จากจังหวัดอุทัยธานีที่มาเพื่อจะต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นกับคนที่เขารักนะครับ
ดั่งคำที่เขาว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
เมื่อร่างกายของเราต้องได้รับโรคภัยไข้เจ็บก็คงไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ไหมจากจังหวัดอุทัย
ในการตอบคำถามในช่วงหน้าว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตกันได้เท่าไหร่ในเกมต่อชีวิตครับ
แปด บวกสิบเท่ากับเท่าไร แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้สิบห้าหนูก็เลยต่อให้พี่อีกสิบครับ